คุณผู้ชมค่ะเมื่อต้นปีของปีที่แล้วสักประมาณมีนาคม
ตำรวจไปจับกลุ่มผู้ต้องหาได้สามคน
ขณะที่ลักลอบนำยาอีลักษณะคือเป็นลายการ์ตูนวัยรุ่นชอบใช่ไหมคะ

ขณะที่ลักลอบเดินทางเข้ามาในประเทศไทยจับได้ที่สนามบินสุวรรณภูมิ
หลังจากนั้นก็ทำเรื่องส่งฟ้องศาลนะคะ วันนี้ศาลอาญามีคำตัดสินออกมาแล้ว จำเลยที่หนึ่งก็คืออ้อแอ้หรือว่านางสาวพิมพิกา ศาลสั่งประหารชีวิต แต่เนื่องจากว่าเจ้าตัวรับส
จำคุกตลอดชีวิตส่วนจำเลยที่สองและสามสารพิพากษายกฟ้องค่ะ
วันนี้สารอาญาอ่านคำพิพากษาคดีที่พนักงานอายการคดียาเสพติด
พื้นเพเป็นชาวจังหวัดน้องคาย
นางสาววรารัฐจันทมาศหรือแอ๋มอายุ ยี่สิบหก ปีเป็นชาวกรุงเทพมหานคร
นายทรงพลธมิยะอายุสามสิบสี่ปีเป็นชาวจังหวัดนนทบุรี
ทั้งหมดเป็นจำเลยที่หนึ่งถึงสามตามลำดับ
ในความผิดตามพรบยาเสพติดให้โทษพุทธศักราช
และความผิดตามพรบมาตรการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติดพุทธศัก
สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ สี่ ถึง แปด มีนาคม สองพัน
จำเลยทั้งสามร่วมกันซื้อยาอีของกลางจำนวน ห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด เม็ด
ซึ่งเป็นยาอีรูปแบบใหม่ลายการ์ตูน
เดินทางมาจากประเทศเนเทอร์แลนด์เพื่อลักลอบนำเข้ามาจำหน่าย
แต่ที่สุดถูกตำรวจสนามบินสุวรรณภูมิจับกลุ่มตัวไว้ได้
ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิแล้วก็ส่งฟ้องดำเนินคดีตามกฎหมาย
ลักษณะการกระทำผิดของอ้อแอเป็นการกระทำผิดตามฟ้อง
ฐานนำเข้ายาอีมาจำหน่ายในประเทศ
พิพากษาประหารชีวิตแต่จำเลยให้การยอมรับสารภาพ
ทั้งชั้นสอบสวนและชั้นศาล
คงโทษจำคุกจำเลยที่หนึ่งตลอดชีวิต
จำเลยที่สอง สามสารยกประโยชน์ความสงสัยให้กับจำเลยจำเลย